เพราะว่าวันนี้โค้งสุดท้ายแล้วค่ะ
พรุ่งนี้ค่ะจะเข้าสู่อีกโอ้ยเส้นชัยแล้ว
ดูสิว่าใครจะเข้าเส้นชัย
หรือว่าใครจะแป๊กกันไปนะคุณผู้ชม

ก่อนถึงวันออกสลากินแบ่งรัฐบาลกันหน่อย

เข้ามาเอี่ยวด้วยแน่นอน

อำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

มีชาวบ้านไปไหว้ไปขอโชคขอลาบ

ตลอดทั้งวันแบบที่เห็นในภาพนี่แหละ

การไปส่องหาเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์

คุณผู้ชมดูกันเอาเองแล้วกัน
แล้วคนนี้ค่ะเกาะอ่างน้ำมนต์อยู่เนี่ยค่ะ

เป็นลูกศิษย์อาจารย์ฤษีเนรธาตุพุทธคุณ

ก็แวะไปส่องดูตัวเลขในอ่างน้ำมนต์บ่อยเลยนะฮะ

ต้องบอกใบ้อะไร

ที่มาของเงินเราทำงานเราประกอบสัมมาชีพ
เป็นที่มาของเงินอันยิ่งใหญ่นะครับ
นี้นะ ครับ จับให้ดีถ้าสามตัวก็สองสี่เจ็ดเจ็ดสี่สองนะ

เออนะยังไงแต่ว่าต้องทำมาหากินนะคุณผู้ชม
ใช่แล้วอันนี้คือพี่โป๊งเหน่งเขาพูดแบบตลก
ขำสไตล์เขานี่แหละนะคะคุณผู้ชมทั้งหมดทั้งมวล
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะอีกหนึ่งงานคึกคักไม่แพ้กันเลย
ก็คืองานรำลึกการจากไปของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ครบ ยี่สิบแปด ปี
ก็ต้องบอกนะคะว่าปีนี้เนี่ยนอกจากวัดภาษีเอกมัยเนี่ยที่กรุงเทพเนี่ยนะ
แล้วก็มีวัดทัพกระดานที่จังหวัดสุพรรณบุรีแล้ว
แล้วก็ที่บ้านพุ่มพวงของน้องสาวอีกคนของราชินี

คักหมดเลยทั้งสามที่เพราะปีนี้ไม่ได้มีการจัดงานคอนเสิร์ตนะคะ
เลขสวยที่ได้จากงานบุญของแม่พึ่งเนี่ยนะ

เอาจริงไม่รู้ว่าจะให้ดูอะไรก่อนเลย

ซึ่งขณะขับเข้าไปที่ศาลแม่พึ่งปรากฏว่า

ต้อยก็เลยคิดว่าพี่สาวที่เคารพรักเนี่ยมาให้โชคหรือเปล่า
หรือว่าเอ๊ะป้าต้อยลืมเช็ครถหรือเปล่าคะ

ก็มีหลายเลขเลยคุณผู้ชม
บอกก่อนก็แล้วกันว่ามันมีหลายเลขนะ
แต่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ
ป้าต้อยบอกว่าได้นี่ทั้งอะไรนะหนึ่งหนึ่งอะไรอีกอะ
หนึ่งห้าเอาหนึ่งเก้าเยอะขนาดนี้ไม่รู้จะเลือกเลขไหนอะค่ะป้าค่ะ
แฟนเพลงที่มากราบไหว้แม่พึ่งพุ่มพวงเนี่ยนะคะ
ก็เชื่อว่าจริงแม่พึ่งเนี่ยจะมาให้โชคให้ลาบแน่นอนแหละ
งวดนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชม
ไม่ได้ทุกคนว่าจะได้โชคได้ลาบพร้อมเพียงกัน
เพราะฉะนั้นแล้วไม่มีอะไรทำให้เรารวยได้

ก็เสี่ยงโชคกันได้แต่ต้องทำมาหากินค่ะ